การส่งออกข้าวไปตลาดโลกเนี่ยมาก ที่สุด ค่ะ
แต่ตอนนี้เราพลาดท่าเสียแชมป์ไปซะแล้ว

ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

และเราจะคุยกันเรื่องข้าวของไทย

และไทยเคยครองแชมป์การส่งออกข้าวมากที่สุดของโลก
แต่มาวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ
ข้อมูลด้านข้างของเราสองคนครับคุณผู้ชม
ไทยพลาดแชมป์มารั้งอันดับที่ สอง การส่งออกข้าวระดับโลก
คำถามแรกคือว่าในวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับข้าวไทย
สถานการณ์ข้าวไทยปัจจุบันเป็นยังไงครับอาจารย์
ในปัจจุบันนะคะประเทศไทยผลิตข้าวได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านตันต่อปี
แล้วเราก็ส่งออกครึ่งหนึ่งของปริมาณนั้นนะคะ
แต่ถ้าเรามาดูว่าใครเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ ๆ ของโลกนะคะ
เราก็จะพบว่าอินเดียนะคะเป็นอันดับที่หนึ่ง

ตามมาด้วยปากีสถาน อเมริกา แล้วก็เวียดนามค่ะ
นี่คือผู้เล่นหลักในตลาดโลก
คำถามสำคัญคือว่าแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่ไทยจะเคยได้แชมป์กลับมาพลาดท่าเสียทีครับอาจารย์
ค่ะจริงๆก็มีสองสาเหตุหลักๆนะคะ
เหตุผลแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของนโยบายภาครัฐเอง

ถ้าเราจำกันได้เมื่อปี ห้าห้าห้าหก เนี่ย
การจำนำข้าวเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะผลิตข้าว
เพิ่มขึ้นได้เป็นจำนวนมากนะคะ
แต่ว่าการส่งออกเองเนี่ยกลับอยู่ในระดับที่ต่ำ
เนื่องจากว่ามีการเก็บสต๊อกข้าวไว้เยอะ
ในช่วงเวลานั้นนะคะนั่นคือเหตุผลที่หนึ่ง

ก็คืออินเดียเองเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ปี ห้าห้า เป็นต้นมาเนี่ย
อินเดียเองเนี่ยสามารถที่จะขยาย
การส่งออกข้าวได้เป็นปริมาณมาก

นโยบายการส่งออกข้าวให้เสรีมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็เลยทำให้เขาได้ขึ้นไปอยู่หัวแถว

ก็เลยทำให้ราคาข้าวในตลาดโลก
ตั้งแต่ปี ห้าห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ครับ

จาก ห้าร้อย กว่าเหรียญต่อตัน
ตอนนี้ก็มาเหลืออยู่ไม่ถึง สี่ร้อย เหรียญต่อตันค่ะ
เราพอจะมีโอกาสชวงแชมป์ได้ไหมครับอาจารย์
ถ้าเราจะทวงแชมป์คืนเราปลูกข้าวเพิ่ม

ไม่ได้สำคัญเท่าที่ว่าเราปลูกข้าวไปเพื่ออะไร

แต่อย่างที่เห็นว่าราคาเนี่ยนะคะมันลดลงมาเรื่อยๆ
ก็จะทำให้รายรับของเราเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ นะคะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าเราคงจะต้องไปเน้นที่คุณภาพค่ะ
แนวทางการแก้ไขเราจะเดินต่อไปข้างหน้าจากนี้ไปยังไงดีครับ

แนวทางแรกก็คือว่าหากเราสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพของข้าวเราได้ ครับ
ก็สามารถที่จะเรียกราคาที่สูงขึ้นได้
อันนั้นแหละค่ะจะทำให้เราสามารถที่จะมีรายรับ
จากการส่งออกข้าวของเราได้มากขึ้นนะคะ
อันที่สองก็คือว่าเราสามารถจะเอาข้าวเนี่ยไปแปรรูปนะคะ
เพื่อจะเพิ่มมูลค่า อย่างเช่นไปทำยานะคะ
หรือว่าไปทำเอ่อสินค้าเกษตรอุตสาหกรรม
ซึ่งจะทำให้มูลค่าเพิ่มมากกว่าการส่งออกข้าวเป็นเมล็ดเมล็ดค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของข้อเสนอแนะในวันนี้นะครับ